ต่อที่เรื่องของชาวบ้านในพื้นที่การก่อสร้างโรงไฟฟ้ากระบีกันบ้างครับ
มีการรวมตัวกันไปยื่นหนังสือถึงท่านนายกบอกว่า
สนับสนุนการก่อสร้างเนื่องจากว่าเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
รวมทั้งความมั่นคงเรื่องของพลังงานด้วยนะครับ
ประชาชนชาวอำเภอเหนือครองจังหวัดกระบีจำนวนมากทยอยเดินทางไป
ชุมนุมกันที่บริเวณหน้าที่ทำการอำเภอเหนือครองครับ
เพื่อแสดงพลังในการสนับสนุนโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้า
ฐานหินกระบี่และท่าเทียบเรือบ้านครองรั้วนะครับ
ซึ่งมีพื้นที่การก่อสร้างอยู่ที่ในอำเภอเหนือครอง
กลุ่มผู้ชุมนุมได้ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อแสดงเจตนารมณ์ของประชาชนในพื้นที่สนับสนุนโครงการนี้ครับ
โดยมีนายวิทูลอินทรกำเนิดในอำเภอเหนือครองเป็นตัวแทนรับหนังสือไปครับ
ที่ปรึกษากลุ่มชาวบ้านสี่ตำบลรอบโรงไฟฟ้าเป็นตัวแทนในการมอบหนังสือระบุว่า
ปัจจุบันนะครับในพื้นที่ของอำเภอเหนือครองแปดตำบลรวมกว่าห้าสิบหมู่บ้าน
มีประชาชนสนับสนุนการก่อสร้างโรงไฟฟ้าร้อยละแปดสิบ
โดยชาวบ้านในพื้นที่มีความมั่นใจว่าโครงการนี้จะไม่สร้างผลกระทบด้านสุขภาพ
เพราะพื้นที่การก่อสร้างเป็นพื้นที่โรงไฟฟ้าลิกไนท์กระบี่เก่า
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีผลกระทบใดครับ
นอกจากนี้โรงไฟฟ้าที่จะก่อสร้างขึ้นมาใหม่นั้นยังใช้เทคโนโลยีสะอาดลดผลกระทบได้อีกด้วยครับ
และมองว่าโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่และก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าด้วยนะครับ

ปัจจุบันมีกำลังผลิตไฟฟ้าไม่เพียงพอเท่าไหร่ครับ
ขณะที่ประชาชนในพื้นที่ก็ได้รับประโยชน์จากกองทุนรอบโรงไฟฟ้าด้วยครับ
มีโรงไฟฟ้าธานีนิกไนท์อยู่นะครับปัจจุบันเขาก็ยังอยู่ดีกินดีอยู่ตลอดนะครับ
คิดว่าสมัยใหม่ถ้ามีการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินอีกเทคโนโลยีสะอาดเทคโนโลยีสมัยใหม่
คงทำให้ ผลกระทบที่เกิดขึ้น ลดน้อยลงหรือครับ
อย่ามองฝ่ายที่เห็นต่างเป็นศัตรู เพราะต่างก็เห็นประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ
ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
หรือว่ากรพชวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้
จะพิจารณาโครงการโรงไฟฟ้าฐานหินกระบี่

หลังก่อนหน้านี้ท่านนายกเองก็ให้สั่งชะลอโครงการไปก่อน
เพื่อรับฟังความเห็นของประชาชนในพื้นที่ครับ